หลงเมื่อคืนนี่ครับ ถ่ายรูปเหมือนคนเลย
ไปอยู่ที่สถานีตำรวจอ่าไปอยู่สอนอลุมพินีฮะ
โอ้โหแล้วตำรวจดูสิ นี่ครับประกาศตามหาเจ้าของ ค่ะ
นอนน่ารักหลายคนหลงเลยตำรวจสนลุมพินีเอามาโพสต์ไว้
บอกว่ามีคนเจอลูกหมาตัวนี้ครับนะครับมันหลงอยู่ในคอนโด
ทีมข่าวไปสอบถามสิบตำรวจเอกชัดชัยคุณวงครับ
ผู้หมู่ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปรับปรามสายตรวจ
คืนก่อนได้รับแจ้งจากห้องวิทยุผ่านฟ้า
บอกว่ามีพลเมืองดีนะครับพบลูกสุนัขมันเดินหลงอยู่ในคอนโด
แล้วตัวมันแบบตัวสั่นดูแล้วอาการแบบตกใจ
สอบถามคนแถวนั้นไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของ
ก็เลยพาน้องมาดูแลที่ห้องปฏิบัติการสายตรวจสอนอลุมพินี
แล้วก็โพสต์ตามหาเจ้าของใช่ครับพี่ผู้มัว
ฮะ โอ้โห
เนี่ยครับอยู่ในสภาพตกใจกลัวตัวสั่นเปียกเล็กน้อย
สอบถามรอปภก็คือเหมือนน้องน้องวิ่งเข้ามาหาเอง
ทางรอปภเนี่ยก็อยากให้ช่วยตามหาเจ้าของให้ทีหนึ่ง
ก็เลยนำกลับมาที่สอนอภูมิกับก็เลยประชาสัมพันธ์
โดยผ่านหน้าเพจของสอนอครับเป็นอีกช่องทางหนึ่ง
เผื่อเจ้าของจะมาติดตาม

ยังไม่มีนะครับตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มี
มีแต่คนที่รักหมาเนี่ยอยากรับไปเลี้ยงครับ

ครับดูแลอย่างดีครับทางภูมิกับก็ให้ดูแลอย่างดี
ซื้อข้าวซื้อน้ำดูแลทุกคนรัก
โอ้โหมีคนจะรับเลี้ยงเต็มเลยนะคะ อ่า
นะครับมันน่ารักขนาดนี้เนี่ยนะครับอ่า
ตำรวจก็ช่วยดูแลมูมูกันไปก่อนตอนนั้น
ก็อยู่สอนออยู่นานเลยนะเนี่ยเนี่ยฮะ
คือบอกล่าเริงไม่มีอาการป่วยแต่มูมูหิวบ่อย
คือตอนนั้นเนี่ยตำรวจบอกว่าถ้าไม่มีเจ้าของนะครับ
ภูมิกับสนลุมพินีเนี่ยบอกเดี๋ยวจะเลี้ยงไว้

วันนี้ผู้สื่อข่าวไปที่จุดที่พบมูมูครับ
ไปเจอกระเป๋าเป้สะพายหลังสีดำตรวจสอบข้างในมีขนสัตว์สีน้ำตาล

ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับ

เจ้าของเป็นชาวจีนคุณผู้ชมคุณพระราพรเป็นชาวจีน
มาที่สอนอลุมพินีมารับมูมูไปแล้ว
เจ้าของนะฮะมารับตัวไปตอนเย็น
แล้วก็ส่งคลิปมายืนยันว่าเป็นเจ้าของตัวจริง
ซึ่งในคลิปก็พบว่ามีกระเป๋าใบเดียวกับจุดที่เจอน้องอยู่ด้วย
มูมูเอ้ยอดเป็นสุนัขไทยรับใช้ราชการเลย

นายเลยนี่ค่ะโอ้น่ารักนะคะ
นี่ค่ะ ก็แต่กลับไปอยู่กับเจ้าของมูมูคงดีใจนะคะ